เจ้าของพื้นที่เข้ามาแนะนำเองนี่ผมเองก็เจ้าของพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก จะขอแนะนำบ้างให้ไปบ้านผม
อร่อยแถมราคาถูกแค่สิบบาท
ก๋วยเตี๋ยวเรือมันปาก
เติม S ด้วยเหรอคะ?
สุดยอดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเล็กนะครับ
ที่เปิดใหม่อยู่ริมถนนพิศนุโลกลมศักดิ

หมู่สี่ตะบนสมแขอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
ชาวบ้านเขาแห่แหนไปกันเยอะคุณดูภาพมาแล้วกัน
เนี่ยภาพมันฟ้องจริงว่าชาวบ้านก็ไปอุดหนุนกัน
ไปถามเจ้าของร้านก็คือคุณเปมิกาบัวแย้ม
อายุเท่าไหร่รู้ไหม
ปี แม่ค้าสาวเลยครับเจ้าของร้านเธอเปิดเผยว่า
ทีธุรกิจของครอบครัวคือรับจัดเบรกประชุม
สัมมนาตามหน่วยงานราชการและร้านต่างที่เขาเหมามา
ควบคู่กับการรับจัดทำโต๊ะจีน
แต่ไปเจอกับนี่เข้าพิษโควิด๑๙
โอ้โหก็โดนกันไปเยอะแหละครับคุณผู้ชมครับ

เราขาดรายได้ทำยังไงกันดี

ก็หาทางออกสรุปกันเลยว่า
เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือมันซะเลย

คุณแม่คุณแม่เขามีสูตรอยู่แล้ว

แล้วก็ทำโต๊ะจีนอยู่แล้วด้วยในราคาประหยัดนะ
ทีนี้ยังไงเราลองมาเปิดก๋วยเตี๋ยว

ประหยัดอีกสักกี่บาทดี ใจ
ใจเพื่อสยบพิษโควิดสิบเก้า

บาทเท่านั้นเองก็อิ่มได้แล้ว
จากไอ้โรคโควิดสิบเก้าด้วยนะตอนนี้เปิดร้านขายมาเนี่ยได้สี่วันแล้ว
ถือว่าผลตอบรับดีเกินคาดลูกค้าแน่นเอียดขายได้วันหนึ่ง
คุณเดาดูไหมว่าสักกี่ชาม สี่ห้าร้อยชามไหม เยอะกว่านั้นครับเป็นพันชาม
ว้าว ใครที่อยากจะแวะไปลองลิ้มชิมรสก็ไปกันได้นะครับ
ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือมันปาก ว้า
เปิดทุกวันฮะแปดโมงครึ่งจนถึงสิบห้านาฬิกาก็คือบ่ายสาม
ถ้าไปไม่ถูกก็โทรไปสอบถามกันเลยที่เบอร์
ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า แปด สอง สี่ สี่ หก เก้า สุดยอดเลยก๋วยเตี๋ยวมันปากสิบบาทเท่านั้น